ส่วนนางร้ายหน้าสวยคนนี้ค่ะน้องวาวานิชานะคะเรื่องหัวใจสวีทหวานไม่แพ้กันเลยจ้า
เจ้าตัวผ่านสื่อบอกไว้นะคะว่าความรักระหว่างเฮนรี่แฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวนิวซีแลนด์เนี่ย
ไปได้สวยมากหลังจากคบหากันมาเกือบสองปี
รับด้วยนะว่าช่วงแรกเอาจริงคนเราต่างพ่อต่างแม่เนาะ
เออมาเจอกันก็ทะเลาะกันบ้างค่ะ
ต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องภาษาบ้าง
เรื่องวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่นะ

ส่วนข่าวดีที่หลายคนลุ้นว่าสาววาวาเนี่ย

เพราะว่าความหวานในไอจีเนี่ยมันพุ่งทะลุเหลือเกินนะคะ
เธอบอกว่าขอทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดก่อนค่ะ
มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะ
ชีวิตจริงมันก็
ทะเลาะทะเลาะทะเลาะเยอะ
เพราะว่าด้วยความที่คนละภาษา
คนละวัฒนธรรมความเข้าใจอะไรหลายอย่าง
ก็ยังต้องปรับกันอีกเยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
สมัยก่อนจะคิดแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบเอาให้มันรอดไปแต่ละวัน
แล้วมีความสุขก็โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขามีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำแบบด้วยกันบ่อยมันดูคลิกกันไปหมดเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองนะ
หวังว่าข่าวดีจะมาในเร็วนี้นะคะ